ในช่วงวันหยุดยาวนี้นะฮะที่วัดห้วยมงคลที่หัวหินประจวบคิริขันนะฮะ
ประชาชนไปเยอะมากเพราะว่าเขามีการปลูกเสกเหรียญไอ้ไข่แจกด้วย
ที่สำคัญก็มีรูปปั้นไอ้ไข่สูงสูงที่สุดเลย
ตัวใหญ่ที่สุดที่ที่เขาทำมาตอนนี้เลยแล้วก็คนก็เลยไปแห่ไหว้กันเยอะนะ
ขอพรขอโชคขอลาบก็เลยพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยฮะ
นี่วัดห้วยมงคลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
คักมากเลยเป็นวันหยุดยาวด้วยรถติดยาวเหมือนกันนะฮะ
นักท่องเที่ยวเอ่ยนักเสี่ยงโชคเอ่ยพอไปเที่ยวปุ๊บก็แวะเวียนไปไหว้
ไปขอโชคลาภจากกุมารเทพไอ้ไข่รูปปั้นแกะสลักจากไม้ตะเคียนพันปีสูงสามเมตร
แล้วก็สองเมตรรวมทั้งศักระขอพรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่

แหมพอหลวงปู่ทวดกับไอ้ไข่มาอยู่ด้วยกันนะ
มันยิ่งทวีความขลังความแบบศักดิ์สิทธิ์มากไปอีกอะ
ขณะที่เลขเด็ดไอ้ไข่งวดนี้ก็จะเป็นเลขทะเบียนรถที่บรรทุกรูปปั้นแก่สลักไอ้ไข่มาจากจังหวัดแพร่
เพราะไม้ตะเคียนเขาก็มาจากเหนือนู่นแหละครับนะฮะ

แล้วก็เลขปลายประทัดก็คือแปดเก้าแปด แปดเก้านะฮะแล้วก็สามห้า
รวมทั้งเลขทะเบียนรถเก๋งของพระเกจิที่ไปร่วมพิธีพุทธาพิเศษเหรียญไอ้ไข่เนื้อว่าน
แล้วก็วันปลูกเสกไอ้ไข่คือวันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ด
บรรดานักเสียงโชคก็นำเลขทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปวิเคราะห์กัน
แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปลุ้นโชคกันอีกสักไม่กี่วันก็จะรู้ผลแล้ว

เอาไปต่อที่จุดหนึ่งค่ะที่จังหวัดระยองนะคะที่อำเภอบ้านฉาง
วัดประชุมมิตรบำรุง
จุดนี้เขาไปทำไมกันนะคะไปกลับไหว้ขอพรกุมารทองไอ้จุกค่ะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันให้โชคให้ลาบมาหลายงวดแล้ว
และล่าสุดค่ะนางบำรุงวงทองดีอายุห้าสิบเก้าปีนะคะเป็นแม่บ้านของวัด
เขาเล่าว่ามาทำความสะอาดวัดปกติก็มาตั้งแต่ช่วงเช้าแหละ
ก็กวาดไปกวาดมาเดินไปเดินมาไปเจอรถตักดินของเล่นคันสีฟ้า
ไปวางอยู่ใต้ต้นโพนอกรั้ววัดนู้น
ก็เลยเดินไปเก็บกลับมาเพราะรู้ว่าเป็นของเล่นที่มีคนเอามาแก้บนไอ้จุก
ซึ่งเป็นกุมารอยู่ในวัดก็สังเกตนะในช่วงที่จับรถเดินกลับมาที่ศาลเนี่ย
สังเกตเห็นว่ารถตักคันนี้มันมีเลขทะเบียนด้วย
เลขทะเบียนรถนะคะเก้าสามแปดค่ะแล้วก็ไปเล่าให้คนอื่นฟัง
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน

ต่อเลยนะคะไปที่วังโป่งเมืองมะขามหวานเพชรชบูรณ์ค่ะ

ก่อนที่จะมาเป็นภาพนี้ฉันเล่าอะไรให้ฟังคุณ
คุณถึงต้องตะลึงแน่

ชื่อว่าคุณทิตินันจันหอมนะคะ
เธอบอกว่าเมื่อปีก่อนเนี่ย
ปีหนึ่งแล้วเธอเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ตอนนั้นไร้หนทางรักษาแล้วคือ

แต่พี่สาวเชื่อว่าน้องน่าจะต้องรอด
เชิญร่างทรงพ่อปู่ฤษีเดินดงค่ะ

หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าอาการค่อยดีขึ้นเรื่อย

จนกระทั่งจากคนที่ใกล้จะตาย
ติดเตียงอะติดเตียงแล้วเป็นผักแล้วอะ
กลายมาเป็นคนที่แข็งแรงแบบนี้
เพราะฉะนั้นความเชื่อก็เลยกลายเป็นความศรัทธานะฮะ
แล้วทุกปีจะจัดพิธีไหว้ครูแบบนี้

จัดพิธีไหว้ครูตรงที่จัดเนี่ยก็คือที่บ้านของเขาเนี่ย
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสาม บ้านวังไซทองหมู่ที่เจ็ดตำบลสับเปิบนะคะ
อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ทำเมื่อวานนี้
ทีนี้ตอนที่มีการจัดพิธีเห็นไหมนี่จังหวะนี้ครอบเสียนนะคะ
เป็นเสียรพ่อปู่ดำแสนสิริจันทรานคราช
แล้วก็เสียรพ่อปู่ฤษีเดินดงนะคะ
จังหวะหนึ่งคุณดูดีดี มีคนที่ไปร่วมพิธีเนี่ย
อยู่อาการลักษณะคือแปลกเหมือนของขึ้นนะคะ
คนในงานก็แบบตกตะลึงเฮ้ย ตกใจนะฮะ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเอาล่ะเสร็จสิ้นไป
ทุกคนก็ไปหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์ไหนล่ะมีไหมภาพน่ะ
นั่นไงถ่ายรูปก่อนเลยกลัวเลขเคลื่อนเคลื่อนนั่นแหละค่ะ
พอน้ำมันก็ลอยไปนะแต่สิ่งที่เขาเห็นตรงกัน
เขาบอกว่ามันเห็นสองหกกับสองเก้าไงหกกับเก้ามันสลับกันได้ไหม
เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับคุณผู้ชม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะฮะส่วนที่บริเวณลานบวงสวงเกาะคำชะโนดวังนาคินอำเภอบ้านดุงนะฮะจังหวัดอุดรธานีครับ
ไม่ขาดสายเช่นเดียวกันนักเสี่ยงโชคนะฮะวันหยุดยาวก็พาจูงมือลูกหลานกันไปขอไหว้ขอพร
จากพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ยาศรีปฐุมมานะครับรวมทั้งไปไหว้ขอโชคลาภ
จากบริเวณสารพ่อปู่แม่ญาติดั้งเดิมด้วยก็มีคนตาดีครับไปเพ่งมองเห็นกล้วยน้ำว้า
ซึ่งเป็นเครื่องเส้นไหว้เอ๊ะทำไมมันไปมีเลขในกล้วยก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกว่าเห็นสามหกหกสามกับหนึ่งหกสามในกล้วยเนี่ยฮะเราก็พยายามมองอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ไม่เห็นเหมือนที่เขามองนะฮะแต่ชาวบ้านก็กระซิบมาแบบนี้
ส่วนในอ่างน้ำมนต์ขนาดใหญ่มีคนตาดีเหมือนกันบอกเห็นน้ำตาเทียนเป็นเลขสี่ตัว
มีสองมีสี่มีห้ามีเจ็ดสุดท้ายก็แล้วแต่จินตนาการของใครของมันนะครับ
จุดต่อไปถ้าไม่ไปผิดอีกแล้วคุณผู้ชมตอบว่าอีกแล้ว
ก็ต้องไปนะคะอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นักเสี่ยงโชคไปกันเยอะเหมือนเดิมเลยนะคะไปกราบไหว้ขอพรด้วยแก้บนด้วย
พ่อปู่ฤษีพรหมเมษและกุมารเจ้าสัวเหงค่ะ
คนที่ไปแก้บนด้วยคนนี้เขาเป็นขาประจำเลยนะคะ
โป๊งเหน่งเชิญยิ้มค่ะหรือว่านายพงศักดิ์โสพักดี
ครั้งนี้ไปแก้บนพร้อมกับในกาดกาดพฤษไพเราะรู้จักกันในนามอาจารย์ลือหรือตาลือตกบ้าน
เจ้าของรายการคืนปลุกผีเป็นคลิปดังมาแล้วนะคะ
โป๊งเหน่งทำไมถึงคุณโป๊งเหน่งทำไมถึงจะต้องมาแก้บนคุณโป๊งเหน่งบอกว่างวดที่แล้วไง
ผมกับอาจารย์ลือถูกอีกแล้ว

และแก้บนครั้งนี้ก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปนะคะ
ก็คือการส่องหาเลขเด็ด

บอกว่าสิ่งที่เห็นก็คือศูนย์

เด่นขึ้นมากว่าเลขตัวอื่น

เอาไปฟังเสียงคุณโป๊งเหน่งหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างครับวันนี้ แต่แตกต่างกันก็คือต่อ กับจะเด่นห้าวันนี้ผมกาเด่นห้า ว่ามันมันอาจจะซ้ำกว่างวดที่แล้วแต่ว่าอาจจะ ต่อกับพวก
ยังอยู่กันที่แวดวงบันเทิงนะคะ

นี่ไงพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะ

ไปร่วมพิธีเปิดโครงการหมู่บ้านที่สกลนคร
แล้วหลังจากที่ร่วมพิธีเสร็จปุ๊บแน่นอนนะคะ

นักข่าวก็ไปถามว่าพี่งวดหน้าอะไรเด่นอะไรมา

ก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปหาซื้อเลขอื่นนะคะ

มือก็เอื้อมเลยค่ะไปหยิบลอตเตอรี่
เลขท้ายที่แกซื้อมานะฮะ สอง หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด และสอง

ด้วยบอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่
เพราะไม่สนับสนุนหวย

จบ พี่แกซื้อเยอะมากเลยอะ

ได้แล้วไปฟ้อนรำได้อะค่ะคุณต้องเข้าสักใบแล้วเนอะ
ย้ำแบบนี้ว่ามันคือดวงใครดวงมัน
ทำมาหากินไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนียวเราได้มากที่สุดนะ
คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะฮะ